ข่าวดีที่ฟังที่อ่านที่เล่าแล้วรู้สึกดีก็มีให้ดู
ที่ไทยรัฐทีวีครับ คุณผู้ชมครับเด็กชายคนนี้ ค่ะ
สิบขวบเขียนจดหมายถวายฎีกา ขอพระราชทานความ อืม
ช่วยเหลือค่ะคือบ้านหลังคาพังโอ้โหคือน้องไม่ได้
ขอนั่นขอนี่คือบ้านหลังคาพังอยากจะให้บ้านเนี่ยมีหลังคา
ใหม่ คุณผู้ชมครับนี่คือจดหมายของเด็กชายทีทัศน์ทอง
เพชรอายุสิบขวบครับนักเรียนชั้นปสี่โรงเรียนบ้านคดศอก
เขียนด้วยลายมือของน้องเองนะเป็นจดหมายถวายดีกา
ถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอพระราชทานความ
ช่วยเหลือซ่อมหลังคาบ้านที่มันผูกมันพังนะครับน้องที
ทัศน์เขียนข้อความประมาณนี้นะครับบอกว่า กระผมมีความ
จำเป็นเกี่ยวกับบ้านของกระผม บ้านของกระผมปลวก
กินไม้หลังคา กระผมนอนกลางคืนกลัวว่าไม้มันจะหล่น
ใส่หัวกระผมไม่มีเงินซ่อมแซมบ้าน ขอพระองค์ท่านทรง
เมตตาเด็กตัวเล็กอย่างกับผมด้วย นี่คือข้อความที่
น้องเขาเขียนมาแล้วผมก็ต้องอ่านแบบว่าอ่านตรง
จริงทุกคำแบบที่น้องเขาเขียนนะครับ ต่อมานะครับ
คุณผู้ชมครับสำนักงานองค์คมนตรีมีหนังสือถึงท่าน
ว่าราชการจังหวัดนะครับแจ้งมายังผู้ว่าบอกว่า ใน
หลวงนะครับพระราชทานความช่วยเหลือฮะ นายโสพลพรหมแก้ว
นายกเทศมนตรีตะบนขุนทะเลนะครับส่งเจ้าหน้าที่ไปที่
บ้านของน้องทีทัศน์ที่อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรี
ธรรมราชนะครับไปรื้อหลังคาเก่าออกแล้วก็จะเปลี่ยนหลังคา
ใหม่หลังคาบ้านใหม่ให้กับบ้านของน้องนี่ครับบ้านบ้านหลัง
ที่ว่าคุณผู้ชมฮะโดยจะเปลี่ยนเป็นหลังคาเหล็กที่มั่น
คงถาวร นางพรทิพย์อัธพรอายุห้าสิบสี่ปีป้าของน้อง
ทีทัศน์เล่าบอกว่าบ้านนี้น่ะเหรอคุณนักข่าวนะครับบ้านเนี่ย
อยู่กับน้องทีทัศน์สองคน แม่เสียเสียชีวิตไปแล้วแม่ของ
ทีทัศน์นะเป็นเนื้องอกในสมองส่วนพ่อก็ประสบ
อุบัติเหตุจนพิการตอนนี้แยกไปอยู่ที่อำเภอทุ่งใหญ่ครับ
รู้สึกว่าดีใจมากที่ท่านเมตตาเด็กมาก
อยากขอบคุณอะไรบ้าง อยากขอบคุณทุกหน่วยงานค่ะ ที่เข้ามาดูแล
เรากังวลเรื่องอะไรร่างกาย หลังเขา โหกโหกอย่างยังไงอะ
อืม ยังไงอะ มีปลวกเหรอ ชำรุด
การซ่อมแซมน่าจะใช้เวลาไม่เกินเจ็ดวันครับคุณผู้ชมครับ
ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับแก่ครอบครัวนี้ครับ